เห็นเลยนะเพราะว่าอันนี้เมื่อกี้ก็เป็นเรื่องของของ คนวิ ขนส่ง

มันเป็นกฎของ บริษัทแล้วพี่แล้วผม ทำตามหน้าชื่ออะไรก็บอกดิเขาถามว่าชื่ออะไร ชื่อ อะไร

อยากรู้ว่าคนอื่นเขาขึ้นแต่เธอบอกไม่ขึ้น

ทำไมมาตรการมันไม่เหมือนกันหมดทุกคน
ให้ลูกค้าลงมารับด้านล่าง
แต่ติ๊กไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าต้องการที่จะไม่อยากที่จะสัมผัสของ
ครับก็ผมเข้าใจก็เขาหมายถึงว่าให้แขวนเอาไว้หรือตรงไหน
ไม่ใช่ว่าให้ขึ้นไปบนตึกพี่เข้าใจผมด้วยนะครับ

เบนเอ่อรหัสของผมคือเบน บอกชื่อ

ไม่พี่ผมทำตามหน้าที่ มาวันนึงแล้ววันเนี้ย

มีปัญหาทุกเรื่องเลย เวลาตัดจ่ายผ่านบัตรเครดิตแบบเนี้ย
จะไม่ส่งบ้างจะแขวนเอาไว้บ้างแต่
ต่อจ่ายเงินสดนะแม่งรอถึงเที่ยงก็ยังรอ
กูอุตส่าห์ดีบัตรผ่านบัตรเครดิตนะเว้ย
พี่ครับผมทำตามกฎของบริษัทจริงๆ

เจ้าตัวออกมาชี้แจงที่เขาไม่ออกมาไม่
ที่เขาไม่ลงมาแล้วจะให้พนักงานขึ้นไป

นั่นแหละ คือตามกฎเขาห้ามเขาไม่ให้ขึ้นไป

เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคนที่จะขึ้นไปเนี่ยบางทีเนี่ย
ทางนิติบุคคลของทางสถานที่นั้นเขาก็ไม่อยากให้เข้าไป
เพราะไม่รู้ว่าเอาเชื้อเข้าไปหรือเปล่า

เขาก็รู้สึกว่าขึ้นไปเดี๋ยวคุณจะอาจจะไปรับเชื้อ

แต่พี่คนนี้พี่เหมียวดู เขาเขา
บอกว่าไข้สูงเขาก็เลยไม่อยากจะลงมา
หรือไข้สูงทำให้มีสติเป็นอย่างนี้ไปเลยหรือเปล่า
ปรากฏว่าบริษัทของเขาคือนิสสัน
ก็ออกมาโพสต์ว่ากราบเรียนลูกค้าและผู้บริการและคุณทุกท่าน
เพราะมีคนเอาตอนที่เขาขายรถมาให้ดูด้วยซึ่งพูดจาดี
ก็เขาบอกว่ามีพนักงานของบริษัทได้ใช้คำพูดกิริยาก้าวร้าวรุนแรง

รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะพนักงานมีความเครียดสะสม
ทำให้เป็นสาเหตุของพฤติกรรมที่ออกไปในทางที่ไม่เหมาะสม
บริษัทจะทำการว่าเก่าตักเตือน
และจะมีการตั้งคณะกรรมการหรือวิธีการดำเนินการต่อไป
ปรากฏว่าคนเข้าไปโพสต์หนักกว่าเดิม

ส่วนใหญ่ระบุว่าบริษัทปกป้องพนักงานหรือเปล่า

แล้วก็ระบุว่าขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างยิ่งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และต้องขออภัยต่อการกระทำของพนักงานคนดังกล่าว
บริษัทเห็นความสำคัญเรื่องการแสดงพฤติกรรมของบุคคล
และเพื่อไม่ให้เป็นตัวอย่างต่อพนักงานคนอื่น
จึงเห็นสมควรให้บุคคลดังกล่าวพ้นสภาพความเป็นพนักงาน

ทั้งนี้บริษัทให้ความสำคัญในการคัดกรองการเข้ามาเป็นพนักงานอย่างรัดกุมต่อไป
และจะฝึกอบรมพนักงานในทุกด้านอย่างดีที่สุด

คนอื่นไม่เครียดหรือไงวะ คนอื่นก็เครียดไม่เห็นต้องมีพฤติกรรมแบบนี้เลยอืม

ทางนิสสันเขาบอกว่าโอเคถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยคือ

แต่ดูเหมือนเหมือนขาดไปเลยนะแบบไม่ฟังเลยเลยอะ

ไม่รู้น้ำลายหรืออะไรมันกระเด็นหรือปล่อย
แล้วมันกระเด็นออกมาโดนใครหรือเปล่าเนี้ยคือนี่

ทางฝั่งของเอ่อคนที่ไปส่งเนี่ย

คือไม่ได้ขึ้นไปอะเขาก็บอกอยู่แล้ว ตามกฎ

ทางนิติเนี่ยหรือว่าทางทางที่พักอาศัยเนี่ย
เขาไม่มีการแจ้ง ลูกบ้านใช่ไหม

อาจจะเป็นอพาร์ตเมนต์หรือหอซึ่งมันไม่มีนะ
แต่ ถ้าเป็นเล็กหน่อยก็จะไม่มีนิตินะพี่

สั่งอาหารจากคนเมื่อกี้ที่ร้องไห้นั่นน่ะ
ยิ่งพินาศหนักเลยสิคราวนี้

มากนะ เออ ใช่ คือเมื่อสักครู่นี้ใน Twitter เขาส่งมาบอกว่า
ผู้ชายที่ร้องไห้เมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาบอก

ชอบไม่กดมิเตอร์รับผู้โดยสารแล้วบอกว่าเหมานะ
เขาบอกว่าเลวร้ายมากเลยนะคะอะไรอย่างนี้
อ๋อมีที่มามีคนรู้จัก
เห็นอยู่เหมือนกันว่าคนรู้จักคนนี้

เดี๋ยวพจน์อานนท์จะเอาไปเล่นหนังแน่

แล้วก็ แล้วก็ และอีพจน์ก็โดนทรยศหมดเลยนะ เนี่ยตา อ้วนเนี่ยที่ร้องไห้เนี่ย
ไม่แล้ว คือถ้าเอาคนนี้ไปนะพี่พจน์อานนท์เอาไหมเนี่ย
ถ้าพี่เอาไปนะพี่ไม่ต้องเสียใครมาจ้าง
เขาจะไปสอนเด็กการแสดงของพี่เองด้วย

ไม่เหลืออะไรเลยโพสต์เอาไปเลย
มาดูเรื่องเอ่อ